นอกจากจะเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองแล้ว
ตอนนี้มันยังมีเรื่องเกี่ยวกับใบขออนุญาตการปลูกกัญชา
คือมีคนไปแชร์เอกสารแล้วทำให้เข้าใจผิด
เพราะว่ามีการไปแชร์เอกสารเกี่ยวกับการขอนิรโทษกรรมในการปลูกกัญชา
พอคนไปแชร์เนี่ยบอกว่าเนี่ยมันคือใบอนุญาตให้ปลูกได้

ออกมาบอกแล้วก็บอกด้วยบอกว่ามันไม่สามารถทำได้นะ
โดยนายแพทย์ทะเรศ กรัศนัยรวิวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.
บอกว่าหลังจากที่ออยเปิดนิรโทษกรรมผู้ครอบครองกัญชา
ให้มาแจ้งครอบครองโดยไม่ต้องรับโทษใน เก้าสิบ วัน
ปรากฏว่ามีคนเอาเอกสารอนุญาตครอบครองกัญชาบางรายเนี่ยนะ
เอาไปแอบอ้างไปแชร์บนโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
แล้วก็บอกว่านี่คือใบอนุญาตให้ปลูกกัญชาได้
เรื่องนี้ท่านเลขาออยบอกว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็ขอยืนยันนะคะว่าอนุญาตให้ปลูกกัญชาได้
เพื่อการรักษาโรคเท่านั้น
ที่สำคัญค่ะการนิรโทษกรรมเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับการให้ใบอนุญาตปลูก

ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าคนที่เอาเอกสารเอาเรื่องนี้ไปแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ย
เป็นผู้ป่วยก็เลยต้องตรวจสอบต่อว่าการกระทำนี้
ทำไปเพราะว่าเขาเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือว่าเป็นเจตนาของเขา
แต่ก็ขอเตือนนะคะให้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ใหม่
เพราะว่าอาจจะเข้าข่ายมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
หรืออาจจะเข้าข่ายผิดพรบยาเสพติดด้วย
ออยก็ย้ำค่ะบอกว่าให้ผู้ครอบครองแจ้งให้ถูกที่
จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็เตรียมเอกสารหลักฐานต่างให้พร้อม
ต่างจังหวัดเนี่ยนะคะไปแจ้งที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ส่วนที่กรุงเทพไปแจ้งได้ที่ศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จนะคะ
สำหรับผู้ป่วยกรณีเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นน้ำมันกัญชา
ที่ใช้เพื่อรักษาโรคหรือว่ารักษาอาการ
อันนี้จะต้องเตรียมหนังสือรับรองของแพทย์
ซึ่งต้องระบุโรคระบุอาการของโรค
แล้วก็เลขที่ใบประกอบวิชาชีพของแพทย์
แล้วก็กัญชาที่ใช้ในการรักษาตัวเองด้วยนะคะ
ส่วนกรณีคนที่มีคุณสมบัติตามมาตรา ยี่สิบหกทับห้าเนี่ย
อันนี้ต้องแจ้งเรื่องการครอบครองที่สถานที่นั้น

เจ้าหน้าที่ก็จะต้องลงไปตรวจสอบต้นกัญชาในพื้นที่นั้นด้วย